พาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปที่จังหวัดตรัง
ไปเอาใจช่วยเจ้าพยูนตัวนี้กันหน่อย
แหมไปกินย่าทะเลตอนที่น้ำมันขึ้น
กินเพลินไปหน่อยน้ำมันลงเกยตื้นลงไม่ได้
ครับเสร็จปุ๊บร้องไห้
น้ำตาไหลออกมา
นี่คือน้ำตาของพยูนดูตามันสิโอ้ย
เศร้าสร้อยละห้อยละเหี่ยวทีเดียวเชียวล่ะ
นี่ก็คือภาพที่เราบอกว่ามันหาดูยากนะ
การที่พยูนร้องไห้เนี่ยเราได้เห็นน้ำตาพยูนเนี่ยกี่ครั้งกันเชียว

มันหยดลงมาจากดวงตาอันเศร้าสร้อยของพยูนตัวนี้
ไปนอนเกยตื้นอยู่ริมหาดแหลมโต๊ะชัยนะฮะตำบล เกาะลิบง
เป็นพยูนตัวเมียครับน้ำหนักคุณผู้ชม
จะลำพังจะอุ้มก็ลำบากสองร้อยยี่สิบกิโลโอ้โหความยาวร้อยแปดสิบเซนติเมตร
มันไหว้ไปกินย่าทะเลอาจจะเพลินไปหน่อยครับ
ด้วยความที่หิวแล้วน้ำมันลงเร็วกลับทะเลไม่ทันครับ
นอนเกยตื้นบนชายหาดถึงขั้นกับร้องไห้ทีเดียว
นะครับนายเลิศยอดศรีชาวประมงพื้นบ้านเกาะลิบงที่ออกไปวางอวนหาปลา
เขาเป็นคนไปเจอนะมันนอนแน่นิ่งอยู่หมดแรงและอยู่กลางหาดเลย
น้ำก็ไม่มีแล้วลงไปแล้วนะห่างจากทะเลตอนนี้ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร
ก็เลยไปตามชาวบ้านมาช่วยกันนะช่วยกันลากมันพามันมันก็ดินดินดินแบบนี้ฮะ
ชาวบ้านก็นะไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรสามารถช่วยได้มีเพียงผ้าขาวม้าเนี่ยนะฮะคนละผืน
พันต่อกันสอดเข้าไปใต้ตัวมันแล้วก็ช่วยกันออกแรงลากมัน
กว่ากิโลคุณผู้ชมชาวบ้านกันหลายคนนะครับ
ด้วยความตื่นคนครับมันก็ดิ้นพลาดเลยจะหนี
สุดท้ายทุกคนก็สามารถพามันกลับสู่ทะเลได้อย่างปลอดภัย
แล้วมันก็ไหว้หายไปเลยนะครับ
พื้นที่ที่นี่เนี่ยนะฮะหาดแหลมโต๊ะชัยเนี่ยนะมันมีพายุเยอะ
เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบง
บอกว่าเป็นเขตพื้นที่ที่มีย่าทะเล
เขาเรียกว่าย่าทะเลใบมะกรูดเยอะแล้วก็ย่ามะขามอาหารหลักของพยูนเลย
พายูนมักจะไหว้มากินย่าแถบนี้เป็นประจำ
นะฮะสาเหตุที่พบพยูนเกยตื้นเนี่ยก็มันคงจะกินย่าทะเลจนเพลิน

นะฮะซึ่งต่อมาทางด้านของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบง
ก็มีการมอบใบประกาศ ตอบแทนคุณงามความดีให้กับชาวบ้านกลุ่มนี้
โดยเฉพาะนายเลิศยอดศรี
ซึ่งเป็นขวัญกำลังใจแล้วกันที่เป็นการช่วยอนุรักษ์พยูนให้มันอยู่คู่กับทะเลไทยต่อไป
นะครับนะฮะอยู่รอดปลอดภัยก็ดีแล้วนะ
อืม แม่เมื่อกี้เห็นน้ำตาพยูนด้วยคุณผู้ชมยังบอกมาเลยว่าเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน